ละครดึกดำบรรพ์เกิดขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ บ้านเจ้าพระยาเทเวศวงศ์วิวัฒน์
วงปีภาษที่ใช้บันเลงต้องผสมเครื่องดนตรีตามที่เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ได้ส่งคัดเลือกที่มีเสียงนุ่มนวลและทุ้ม
เช่น ระนาดเอกไม้นวม ระนาดทุ้ม ระนาดทุ้มเหล็ก ฆ้องวงใหญ่ ขลุ่ยเพียงอ ซออู้ ฆ้องหุ่ย เครื่องประกอบจังหวะมีตะโพน ฉิ่ง และกลองแขก
เพลงร้องได้ตัดคำว่าเมื่อนั้นบัดนั้น เมื่อจะกล่าวถึงออกไป และยกบทเจรจามาร้องรำให้ตัวละครร้องโต้ตอบกันเอง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน